เพราะว่าความรักที่เรามีให้กับหลายคน

ไม่ใช่ให้หลายคนแบบนั้น

กู้ภัยเนี่ยเขามีอาชีพในการคอยดูแลช่วยเหลือประชาชนอยู่แล้ว

พอไปเจอกับงูจงอางที่มันดื้อดื้อมากเนี่ยนะครับ

ไปดูกันครับ อืม
จุ๊บจุ๊บเดียวถึงกับเคิ้มเลย

เนี่ยงูจงอางตัวเบอร์เริ่มตัวเนี้ย
ยาวสักประมาณสามเมตรห้า

น้องดุแค่ไหนพี่ก็ไหวจ้า

ได้รับการเทรนมาเป็นอย่างดีฝึกฝนอย่างดีนะคะ
คือคุณพี่กู้ภัยคนนี้อยู่ที่จังหวัดกระบี่

มันไปเข้าบ้านของประชาชนเข้า
เสร็จป๊าบก็กู้ภัยก็ไปจับมันออกมา
คือก็กว่าจะจับได้ก็สักพักใหญ่

เฮ้ยงูช็อกไปเลย

มันดื้อมันดิ้นออกมาจากในกระสอบ
มาสิมา เดี๋ยวจะมอบความรักให้ อุ๊ย ๆ ๆ ๆ ๆ
จะได้หายดื้อจุ๊บเข้าไปหนึ่งทีทีนี้เชื่องเลย
โอ้ โหยอมซี โรราบโดยทันที อ๋อเห รอ
ใครจะไปเชื่อล่ะครับแต่นี่ก็คือลีลานะครับ

เหมือนกับว่าแกมีความชำนาญในเรื่องนี้
แล้วก็เคยอยู่กับในสวนที่เขาเป็นเหมือนกับจัดแสดงโชว์งู

ใครทำแบบนี้ได้แสดงว่าต้องมืออาชีพต้องเชี่ยวชาญต้องฝึกมาแล้ว

ใช่เขามีวิธีนะคือจ้องตา

เหมือนยิ้มให้เหมือนจะคุยกัน
คือต้องมีเทคนิคมีวิธีการที่ได้รับการฝึกมาเป็นอย่างดี
ท่าเขาท่านี้ผมไม่ทำแน่นอน

เกิดมันฉกผิดท่าเข้ามาเรียบร้อยเลยนะฮะ
แต่คุณดูนะสีหน้าพี่เขาเหมือนคุย
เหมือนพูดคุยแล้วงูก็หยุดฟัง

หลังจากนั้นพอคุณพี่เขาจุ๊บงูเสร็จ
งูทำอย่างนี้ อ้าปากหวอเลยดูอีกที

ดูให้ดูเป็นไง เฮ้ย ฉันเสียสาวแล้ว
บ้านครับถ้าคุณแม่บ้านกำลังงอนอยู่ในขณะนี้ลองทำแบบนี้กับงูเลยฮะ
หายงอนแน่นอน เออลุกขึ้นยืน ลุกขึ้นยืน แล้วแม่บ้านจะหายงอน แม่บ้านก็จะชูคอขึ้นมา แม่บ้านหรืองูเนี่ยแห